ก็คือมีโทรศัพท์โทรเข้ามาค่ะ เบอร์เป็นเบอร์ศูนย์สอง ก็เป็น call center ลักษณะการพูดก็เป็น call center ธรรม
แล้วก็บอกข้อมูลของคุณแม่ว่าคุณแม่เป็นเป็นลูกค้าของธนาคารนี้ใช่ไหมคะ
เลขอะไรก็บอกหมดคือรายละเอียดส่วนตัวเขารู้หมด
ก็เลยแบบก็เลยโอเคยอมคุยต่อว่ามีอะไรอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยบอกว่า คุณแม่เนี่ยได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ใช่ไหม
อย่างนี้ที่ที่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกหมด
เขาก็บอกว่าตอนจากนี้มันจะมีโครงการที่ต่อเนื่องจากเบี้ยยังชีพเนี่ยนะ
เป็นโครงการค่าครองชีพผู้สูงอายุจะให้เพิ่มอีกเดือนละพัน
แต่ว่ายังไม่เริ่มโครงการจะเริ่มกรกฎาปีหน้า
ตอนนี้ยอดคงเหลือ สามสิบห้า บาท ก็ ก็ตกใจค่ะ น่าตกใจมาก
รายละเอียดหลักเลยที่มันที่มันแต่แรกเลยเนี่ยคือเขารู้มาเยอะมาก

ก็ น่าจะ น่าจะจากรายชื่อของผู้รับเบี้ยยังชีพอะค่ะที่ประกาศในเว็บไซต์ของทางเทศบาล
สำหรับข้อมูลที่เทศบาลนครนนท์ ลงไปในเว็บทุกวันนี้นะครับ
เราลงแค่ชื่อ นามสกุล นะครับ
แล้วก็เลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลัก
ซึ่งในการเข้าไปดูเนี่ยก็ต้องใช้เลขที่
บัตรประชาชน สิบสาม หลักอยู่แล้ว
เข้ามาเป็นของส่วนตัวของของของผู้นั้นนะครับ
ยืนยันว่าว่า ถ้าเชื่อว่าข้อมูลมาจากเทศบาลนครนนท์
เราก็ต้องตรวจสอบ สมมุติว่าเทศบาลเป็นคนลงไปจริงๆ
นั่นก็คือลงไปเพื่อเหตุผลหนึ่ง
บริการประชาชนเพื่อการตรวจสอบ
สองเป็นไปตามคำสั่ง ขององค์กรปกครองท้องถิ่นทั่วไป
ที่ให้ประกาศเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้นะครับ
เพราะช่วงปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นช่วงที่ ข้อมูลของผู้สูงอายุเนี่ย
จะต้องได้รับการเผยแพร่
เพื่อสิทธิของผู้สูงอายุท่านนั้นเอง
เขาต้องสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเอง

ข่าวนี้เนี่ยจริงแล้วเกือบจะเป็น

คือที่มีซ้อนเข้าไปแล้วคุณผู้ชมได้ฟังคำสัมภาษณ์เนี่ย
ข้อมูลฉันมาจากไหนเนี่ยแล้วก็โทรมาหลอกเหมือนเดิมไม่ใช่
เพราะข้อมูลบางส่วนผู้เสียหายเชื่อว่าเป็นข้อมูลที่มาจากการประกาศ
เว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ในเรื่องข่าวนี้เนี่ยคือการพูดถึงการทำงานของเทศบาลนครนนทบุรีนะคะ
เพราะว่าทางผู้เสียหายเข้าไปเช็ค
เข้าไปเช็คแล้วปรากฏว่าข้อมูลของคุณแม่ในครอบครัว
ซึ่งจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ ก็ไปขึ้น
ไปขึ้นแต่ก็เหมือนกับท่านอื่นนะคะท่านอื่นบ้านอื่นในเขตเดียวกันเนี่ยนะคะ
ขึ้นแล้วข้อมูลที่ขึ้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่อยู่
ชื่อนามสกุล เลขที่บัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด
ธนาคารธนาคารก็คือธนาคารที่จะใช้เป็นบัญชีให้โอนเบี้ยเข้าไปนะคะ
แต่จริงแล้วเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเขามีได้หลายทาง
นี่เป็นหนึ่งในทางนั้นนะคะแต่ในนี้มีพูดถึงธนาคาร
สาขาธนาคารเลขบัญชีธนาคารค่ะคือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
มันเลยเป็นที่มาที่เขาสงสัย ว่าเป็นไปได้ไหม ที่มีคนโทรเข้ามา
แล้วสามารถพูดจนเราเชื่อได้เนี่ยเป็นเพราะข้อมูลชุดนี้ที่ออกไปจากหน่วยงานอก
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็เลยเป็นข่าวขึ้นมา
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ชั้นเดียวว่าคอลเซนเตอร์โทรไปหลอกนะคะ
คือเรื่องคอลเซนเตอร์โทรไปหลอกว่าเป็นที่นั่นที่นี่หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้
เจ้าหน้าที่ของที่นั่นที่นี่เนี่ยยังมีทุกวันคุณผู้ชมยังเจอกันทุกวัน
ข่าวเนี่ยก็เพิ่งมีไทยรัฐก็เพิ่งลงเยอะนะคะ
แต่อันนี้เอามาคุยกันเพราะว่ามีตัวละครเพิ่มในข่าวคือเจ้าของข้อมูล
หน่วยงานที่เป็นคนเก็บข้อมูลของประชาชนเข้ามาเป็นตัวละครในข่าวด้วย
วันนี้เราจะคุยกับลูกสาวของผู้สูงอายุซึ่งได้สิทธิ์ในการรับเบี้ยที่ว่านี้นะคะ
แล้วก็ให้สภาธนายความมานั่งปรึกษาหน่อยค่ะว่าเอ๊ะ แล้วเราจะเข้าใจได้อย่างไร
เมื่อข้อมูลนี้มันเป็นข้อมูลที่อยู่ในมือของหน่วยงาน
แล้วหน่วยงานเนี่ยก็เป็นคนเปิดเผยแล้วก็มีคำอธิบายชุดหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไป
แล้วถ้าเกิดความเสียหายแบบนี้ขึ้นเนี่ยต้องไปไล่เบี้ยกับใคร
เพราะว่าจำนวนเงินที่ถูก จะเรียกว่าถูกหลอกก็ไม่ใช่นะคะคือมันซ้อนเข้าไปอีกคุณผู้ชม
คือคนที่ได้ข้อมูลมาเขาปลอมเป็นเราแล้วก็เข้าไปทำอะไรกับบัญชีเราก็ได้
เพราะเขาเป็นเราแล้วนี่คะ แล้วเราจะไปไล่เบี้ยกับใครเอาข้อมูลนี้ เอาเรื่องนี้ไปเรียกร้องความเสียหายเยียวยาชดเชยจากใคร
สองท่านค่ะท่านแรกดิฉันขอเรียกว่าคุณเอนะคะเป็นลูกสาวของคุณแม่ซึ่งคุณแม่มีสิทธิ์ในการรับเบี้ยผู้สูงอายุ
อีกหนึ่งท่าน กรรมการบริหารสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นายทะเบียนสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะทนายชัยวัฒน์ประจงใจสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ดีครับ คือมันมันไม่ใช่ผัดผาดด่านๆแบบว่าเออแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาอ่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาบอกเป็นไปรษณีย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาบอกว่าเป็นแบงค์ชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาบอกว่าเป็นตำรวจปราบปรามหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็เอ่อ พูดไปร้อยแปดคือเขาเป็นใครก็ได้มันไม่ใช่ชั้นนี้ชั้นเดียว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

ใช้ธนาคารอะไรใช้เพื่อที่จะรับเบี้ยยังชีพ
เพราะไม่ได้เคยบอกใครไม่ได้ไปเปิดเผยที่ไหน

ใช่มีเลขบัญชีเปิดที่สาขาอะไรรู้หมดเลย

ซึ่งบัญชีนี้เป็นบัญชีที่คุณแม่เปิดเพื่อรับเบี้ยอย่างเดียว

ใช้คือเขามีบัญชีนี้อยู่แล้วแต่ไม่ได้ใช้งานอะไร

ก็เลยคิดว่าใช้บัญชีนี้ดีกว่าเพราะว่าจะไม่มีการเข้ามาปนอะไร
ซึ่งคุณแม่เชื่อเพราะว่าบัญชีนี้เนี่ยต่อให้มีเงินไว้อยู่แล้ว
แต่ไม่มีคนอื่นรู้ว่าคุณแม่จะใช้บัญชีนี้รับเบี้ย

ก็เหมือนกับมีเหมือนกับเงินอยู่นิ่งใช่ไหมเงินอยู่นิ่งเรายังไม่ได้ปิดบัญชี
คุณแม่เลยแน่ใจเพราะคุณแม่ไม่เคยบอกใครว่าจะใช้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
แล้วเขา พอพอเขาแจ้งข้อมูลเรามาเนี่ยนะคะเขาขออะไรเราเพิ่มไหมคะ
ก็ส่วนมากจะเป็นการคุยเช็คข้อมูลมากกว่า
ชื่อนี้สะกดถูกไหมที่อยู่กับเลขที่นี้ถูกไหม
เหมือนเป็นการชักชวนมากกว่าที่จะคุยเพื่อที่จะให้เราคุ้นเคย
เหมือนกับให้เราไว้ใจว่าเขารู้แล้วเขาใช่
เขาเป็นพนักงานชัวร์เลยแล้วก็มีเสียงแบบคีย์บอร์ด
แต่ที่ขึ้นมาทางนี้มันไม่ใช่นะคะคุณป้าช่วยยืนยันอีกทีได้ไหมคะ
ว่าสะกดถูกอย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบนี้
ก็คือชวนคุยอะ ใช่ไหมคะเหมือนชวนคุยให้ตายใจแล้ว ใช่
แล้ววันนั้นตกลงบทสนทนาเนี่ยมันมันจบที่คุณแม่ต้องบอกอะไรเขาเพิ่มไหมคะ
มีเลขบัตรเครดิตด้วยที่ว่า คุณแม่บอกว่า
เขารู้เลขหน้ากับเลขหลังผิดตัวกลางแค่สองตัวซึ่ง งงมาก
เลขที่บัตรเครดิตเหรอคะ เลขที่บัตรเครดิต

ไม่เป็นไรแต่ว่าคือเขาบอกด้วยว่าเขารู้บัตรเครดิตเรา
ซึ่งบัตรเครดิตคุณแม่คือบัตรเครดิตที่ทำกับธนาคารนี้ป่ะคะ?

ไม่เป็นไรบวกว่าเขารู้บัตรเครดิตเราด้วยเอาแล้วไงต่อคะ
ตกลงเขารู้ข้อมูลอะไรจากคุณแม่เพิ่มจากวันนั้นไหมคะคุณเอ
ก็มีสุดท้ายเนี่ยเขาก็เช็คข้อมูลนะคะ
แล้วจริงคุณแม่เขาก็พูดอยู่ว่าทำไมต้องมาถามด้วยค่ะ

เขาบอกว่าเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีจริง
แล้วก็ได้บอกอันนี้ได้ถูกต้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่เขาก็ลังเลแต่ในที่สุดเขาก็บอกด้วยความที่เขาคิดว่ามันใช่
ซึ่งก็บอกไป อ่าแล้วมีอะไรที่เป็นการบอกเพิ่มอีกไหมคะ บอก
ไม่มีแล้วคราวนี้เขาเขาจะเข้าสู่การเปิดแอปแล้ว อ่า

คือดิฉันเนี่ยเป็นส่วนของคนจำนวนขี้กลัว

แต่อันนี้มาคือเป้าหมายเนี่ยคือเพื่อเข้าหาแอปพลิเคชันบนมือถือ

เขาไม่ได้พูดถึงแอปเลยนะแต่เขาอะหลอกถามข้อมูลพวกเนี้ย
แล้วระหว่างนั้นมันก็มีข้อความขึ้นมาว่า
ชื่อของแอปเนี่ยนะคะว่ามันเปิดใช้งานแล้ว

แล้วรหัสยืนยันตัวตนเนี่ยคือรหัสหกหลัก
แล้วเขาก็โกหกคุณแม่ว่า
ตอนนี้ทางเราได้ลงทะเบียนของคุณป้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้จะมีรหัสยืนยันขึ้นที่โทรศัพท์คุณป้าจากทางธนาคารของเรา
ช่วยดูด้วยว่าขึ้นหรือยังแม่ก็ดูแม่ก็บอกขึ้นแล้วค่ะ อื
ช่วยยืนยันรหัสด้วยค่ะเขาก็ทำเป็นพิมพ์

โดยที่ไม่รู้ว่ามันคือการบอกรหัสที่เข้าไปสู่
การใช้งานเว็บอะไรใช้งานแอปอะค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยนะคะมันไม่ได้แตกต่างอะไรเลยกับที่เขามีไว้อยู่แล้ว
คือว่าเขามีข้อมูลเขามีชื่อนามสกุลบัญชีสาขาเลขบัญชีเลขบัตรประชาชน
แต่ว่าอันนี้ที่มันเกิดเหตุขึ้นเพราะมันไปพ่วงว่าเขาจะใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือ
ใช่ไหมคะเหมือนโปรแกรมบนมือถืออะแล้วทีนี้มันต้องส่งมันต้องส่งรหัสใช่ไหมคะมันต้องส่งรหัสเข้ามือถือ
เพราะคุณแม่ผูกบัญชีแบบมีอะไรจะเข้ามือถือเบอร์นี้
ทีนี้รหัสที่เขาต้องการมันคือรหัสที่มันใช้ครั้งเดียวทิ้งใช่ไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้ติดตั้งอันนี้เราก็ไม่ได้ใช้กันอยู่แล้ว
ทีนี้เขาก็ถามว่ารหัสส่งไปหรือยังคะค่ะส่งมาเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะอ่ารหัสส่งมาหรือยังแล้วก็ถามตัวเลขใช่ไหมคะ
ใช่ เขาบอกด้วยไหมว่ามีกี่หลัก บอก
เขาบอกว่ามีมีหกหลักมีหกหลักซึ่งก็ไปปรากฏในโทรศัพท์คุณแม่
จริงแล้วก็มาจากแบงค์จริงยิ่งเชื่อใหญ่เลย
ทีนี้คุณแม่ก็เลยบอกรหัสนี้เข้าไป
ก็เขาบอกว่าช่วยยืนยันด้วยค่ะว่าได้รับรหัสแล้ว

ก็พูดทวนไปเขาก็พิมพ์ไปก็แก๊ก
ป๊าบจบยังคะบทสนทนาวันนั้น
ก็มีคุยถามสารทุกข์สุขดิบอีกนิดหน่อย

แล้วก็บอกว่าคุณป้าจำชื่อหนูและรหัสพนักงานของหนูเอาไว้ดีๆนะคะ
เผื่อมีข้อสงสัยอะไรโทรกลับมาได้ที่เบอร์
ศูนย์สอง ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของแบงค์เราจริงๆ
เป็นการพูดส่งท้ายแล้วก็วาง แล้วก็วาง
จากนั้นจนถึงวันที่รู้ตัวว่ามีปัญหาแล้วในบัญชี

เพราะว่าคือเราเองไปถามแม่ว่าคุยอะไรกับใคร
แม่เล่าให้ฟังแต่แม่ไม่รู้ตัวเลย
แม่บอกอ๋อไม่มีอะไรหรอกเขาให้มายืนยันลงทะเบียน

บอกก็โครงการเบี้ยยังชีพอะแต่ว่ามันมีอีกอันหนึ่ง
จะให้ผู้สูงอายุ เพิ่มอีกเดือนละพัน อืม ค่ะ
ก็จะเริ่มโครงการเดือนปีหน้า

หมดรัฐบาลชุดนี้ก็อาจจะไม่มี
เราก็เลยรีบเรารู้สึกว่าขอดูมือถือหน่อยแล้วเราก็เห็นข้อความเนี้ย เราก็เลยบอกเนี่ย แปลกแล้วนะมีการเปลี่ยนเบอร์
โทรเลยโทรไปเผื่อว่าจะทันในการระงับการโอนหรืออะไรอย่างนี้

ก็ที่ทางแก๊งอะค่ะ
เขาได้เปลี่ยนเบอร์บัญชีคุณแม่เป็นเบอร์ของเขา
ซึ่งสามารถทำธุรกรรมอะไรผ่านแอปก็ใช้เบอร์นี้ไปเลย

ถ้าที่ฉันดูที่ที่พิมพ์ออกมาเนี่ยนะคะ

จากเบอร์คุณแม่ไปเป็นอีกเบอร์หนึ่ง
ทีนี้ตอนนั้นค่ะได้โทรไป

แต่ว่าทางทาง call center เนี่ย
เขาค่อนข้างจะมีขั้นตอนของเขา
กว่าที่เราจะได้รับการรับเรื่อง

ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาทำอะไรให้ไม่ได้นะ

แต่ว่าเขาสามารถเช็คให้เราดูได้ว่าเงินเนี่ย
เป็นยังไงบ้างสถานะการเงินของบัญชีเรา

ซึ่งเงินในบัญชีที่คุณแม่มีแช่ไว้เนี่ยนะคะ
คือถูกโอนหมดภายในเวลากี่วันคะ?

ภายในยี่สิบนาทีที่คุยกับเขาค่ะ

ทีนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทางธนาคารไม่สามารถระงับให้ได้ทัน
ทีนี้แล้วคุณเอคิดนึกอะไรขึ้นมาถึงไปเปิดเว็บเทศบาลดูคะ
ก็คือพยายามที่จะพยายามที่จะดำเนินการอะไรด้วยตัวเองได้ก็ทำ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเราคิดว่าเบี้ยยังชีพทำไมมันถึงรู้ข้อมูลเราทำไมมันถึงมีพูดถึงเบี้ยยังชีพอะไรอย่างเงี้ยเราก็สงสัย
เพราะคุณแม่ไม่ได้บอกใครว่าใช้บัญชีนี้รับเบี้ยยังชีพ
ใช่แล้วก็คือมีคนแจ้งมาว่าลองดูในนี้
คนแจ้งมาคืออะไรคะ
เขาเป็นเขาเป็นแบบว่า

คือ เรื่อง บอกเท่าที่บอกได้ค่ะ

หลายวันนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ก็จนมาถึงวันนี้ก็มีการติดต่อมีนักข่าวบ้างมีอะไรบ้าง

ใช่ค่ะแล้วทางนี้เขาก็บอกว่า ทราบข้อมูล เบื้องต้นว่ามันน่าจะมาจากทางนี้ให้เราไปเปิดดู

ว่าก็เราลองเปิดดูมันก็จะมีบอกว่าประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพ ประจำปี อ่า

ตำบลนี้นี้เราก็เลยไปเปิดดูตำบลของเรา
ก็มีการบอกว่าแจ้งรายละเอียดอะไรอย่างนี้

เห็นชื่อคุณแม่อยู่แผ่นแรกเลย

มีธนาคารที่ใช้รับเบี้ย ค่ะ

โดยคำอธิบายของทางเทศบาล
คืออย่างที่ต้นรายการเราได้ฟังไป

หน่วยงานราชการเปิดเผยได้ขนาดไหน

คือเอาอย่างนี้นะคะดิฉันอาจจะไม่ได้มีความรู้มากพอเท่าแก๊งมิจฉาชีพ
แต่การที่เลขที่บัตรจริงที่อยู่ฉันก็รู้สึกกำกึ่งแล้วนะ
แต่ว่าเลขที่บัตรประชาชนกับเลขบัญชีเนี่ย
ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันจำเป็นไหมที่ต้องมีการประกาศเป็นสาธารณะ

การที่คุณแม่ของคุณเอได้บอกข้อมูลเพิ่มไปในบทสนทนาที่ว่านี้เนี่ย

มันทำให้คนที่รับโทรศัพท์คือตัวคุณแม่เนี่ย

คนที่โทรมาจะพูดได้แบบคล่องปากเนี่ยนะ

แล้วรู้ธนาคารสาขา

คือเอาจริงแล้วการที่คนอื่นรู้เลขที่บัตรประชาชนเรา
แล้วบวกเข้าไปกับบัญชีสาขา

ว่ามันจะมีใครล่ะที่จะรู้ขนาดนี้

ก็เอาหลักของเทพการ
ข้อมูลส่วนบุคคล ค่ะ

ตามพรบข้อมูลส่วนบุคคล ค่ะ
จะไปเปิดเผยสถานะไม่ได้

หน่วยงานของรัฐที่จะเปิดเผยได้

ที่จะเปิดเผยได้นะครับไม่ใช่จะเปิดเผย

คือแทรกนิดเดียวที่
ที่ทนายชัยวัดบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม

แต่ว่าให้ข้อยกเว้นหน่วยงาน

เพียงแต่อันนี้แหละค่ะที่ที่ฉันอยากจะ
ขีดเส้นให้ชัดว่าหน่วยงานราชการ

ขนาดไหน ครับ

การเปิดเผยเนี่ยดูความจำเป็น

แต่กรณีกรณีอย่างอย่างเคส

คือเกินความจำเป็นนะครับ
เกินความจำเป็นของข้อมูลบุคคลที่จะไปเปิดเผย

นะครับที่เท่าที่ดูดูหลักฐาน

เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าการเปิดเผยข้อมูล

ส่วนอื่นที่เราพูดถึงเนี่ยเขาบอกไม่มี

มีวันเดือนปีเกิดมีธนาคารสาขาเลขบัญชี

เมื่อกี้ได้ฟังคือเขาบอกไม่มี นะครับ
ก็คงจะต้องไปดูว่า มันมีจริงหรือเปล่า

องค์การ ปกครอง ส่วนท้องถิ่น ด้วยองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นครับ

มันเป็นความจำเป็นของหน่วยงานรัฐที่จะเปิดเผยอะคะ?

อำเภอนะครับเขาเปิดเผยเพื่อ

ถึงเลขบัตรเนี่ยโดยโดยส่วนใหญ่ก็ทำไม่ได้

รบข้อมูลข่าวสารการเปิดเผยข้อมูล

กรณีเลขบัตรประชาชน
ก็ไม่ได้ มันเกิดกรณี อ่า

อย่างเช่นถ้าเป็นจริงก็อย่างกรณีของคุณเอเนี่ย

ถ้าดิฉันบอกว่าชื่อนามสกุลที่อยู่
อันนี้ในแง่ของการปฏิบัติงานจริง

คือแย้งได้ถูกไหมว่าคุณไม่มีสิทธิ์เปิดเผย

กฎหมายก็บอกแล้วคือไปเปิดเผยโดยเจ้าของไม่ยินยอมไม่ได้
แต่ใช้อำนาจความเป็นหน่วยงานรัฐไม่ได้เหรอคะถ้าเขา

ไม่ใช่การออกกฎหมายหรือใช้ต่างๆเนี่ยมันเกินอำนาจของกฎหมายค่ะ

แปลว่าจริงแล้วถ้าแย้งตั้งแต่เลขที่บัตรประชาชนเนี่ย
แยกได้ครับก็ข้อมูลไม่ให้เปิดเผย
คือก็ต้องมาคุยกันว่าเอาเลขที่บัตรประชาชนอันนี้แย้งได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับคุณเปิดเผยไปทำไม

และสาขาที่ใช้โอนเงินซึ่งต้องไปจากหน่วยงาน

อันนี้เปิดเผยได้ไหมถ้าเขาบอกว่าอ้าว เดี๋ยวคุณไม่รู้อะ

ธนาคารสาขาเออเอาบวกเลยเลขที่บัตรเลขบัญชี
เขาบอก ได้ไหมคะ ไม่ได้เลยครับเขาไม่ยินยอมครับ

คือเข้ามาเช็คกิ๊กในเว็บไซต์ว่าโอ้เราบัญชีนี้สาขานี้เลขนี้ได้ไหม
คุณสะดวกแต่เกิดความเสียหายกับคนอื่น นะครับ

มันฟังไม่ขึ้นหรอกครับเรื่องของการเปิดเผยเพื่อความสะดวกนะครับ
เรามีวิธีอื่น มีวิธีอื่นที่ทำได้นะครับ
เดี๋ยวผมดูวิธีอื่นที่ การให้ข้อมูล ชื่อสกุลอย่างเงี้ยในการเช็คก็น่าจะเพียงพอ
ก็น่าจะเพียงพอนะครับไม่จำเป็นต้องให้รายละเอียดถึงขนาดนี้เท่าที่มีอยู่นะครับ
แต่นี่เห็นบอกว่าไม่มีข้อมูลด้านหลังที่เราคุยกัน ก็เป็นข้อ อ่า

เพราะว่าเดี๋ยวรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีให้สัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับทนายชัยวัฒน์ไปด้วย
ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีแบบนี้นะคะทนายชัยวัฒน์คือจริงแล้วมันมีกรณีหลายกรณีนะ

ที่ที่ร้องเรียนแล้วประชาชนแบบว่า แบบเฮ้ย เปิดได้ไงอย่างนี้มันมีหลายกรณีที่เป็นข่าวแล้ว
แล้วก็ที่ไม่ได้เป็นข่าวอยู่ตั้งเยอะเนี่ยนะคะคำถามคือว่าเวลาคนเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คนที่จะตัดสินว่าเปิดได้ไม่ได้เนี่ยเป็นใครอะคะ?

ไม่ครับคือคือแล้วแต่หน่วยหน่วยงานนะครับหน่วยงานที่นำข้อมูลไปเปิดเผย นะครับ ค่ะ
อย่างกรณีเรื่องบัตรเลขบัตรเนี่ยปกติจะเป็นเรื่องของทางเขตหรืออำเภอ
ที่เขาได้ใช้เรื่องงานเฉพาะกิจอะไรอันนี้เราก็คงไม่ทราบ
แต่ในการจะเปิดเผยเนี่ยมันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า
ถ้าเขาทำมันละเมิดสิทธิบุคคลนะครับก็ทำไม่ได้
ผู้ที่รับผลกระทบก็สามารถที่จะฟ้องร้องได้นะครับถ้าเขาเสียหาย
ค่ะอย่างเดี๋ยวดิฉันจะถามทางรองนายกเทศมนตรีนะคะ
แต่ว่าสมมุติสมมุติว่าข้อมูลที่ทางผู้เสียหายเขามีมาแคปมาแล้วเนี่ย
ว่าหน้าเว็บมันเปิดเข้าไปแล้วมันคลิกเข้าไปแล้วมันมีแบบนี้
มันมีชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดธนาคารสาขาและเลขบัญชีที่ใช้รับเบี้ยเนี่ยนะคะ
คือถ้ามันมีอย่างนี้จริงสมมุติถ้ามันมีอย่างนี้จริง
เวลาเราเรียกร้องค่าเสียหายเราไปเรียกร้องจากใครหรือว่าใครต้องเยียวยาหรือใครต้องรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคะ อ้าวกรณี
กรณีอย่างนี้นะครับ คือเคสของคุณเอเนี่ยมันถูกมันเกิดจากการถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ หลอก หลอกเขานะครับ อืม
ตอนนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลที่พูดถึงเนี่ยมันมาจากข้อมูลของทางเทศบาลถูกไหมครับ
เขาก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ถูกไหมครับ
ถ้ามีการเจ้าหน้าที่ตอนนี้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคดีนี้มีการแจ้งความร้องทุกข์นะครับ
ถ้ามีการจับผู้กระทำความผิดนะครับ ได้แล้วมันมันปรากฏชัดเจนนะครับว่า ข้อมูลมันมีการเปิดเผยเหล่านี้จริง
เปิดผลมามาจาก กรณีนี้ จากที่เห็นอย่างที่เราคุยกัน อย่างเงี้ยนะครับ ต้องรับผิดชอบ อืม อ่า

นะครับ เมื่อมันเป็นการที่คุณเปิดข้อมูลนี้มันเกิดความเสียหาย แก๊งมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยไปเห็นข้อมูล แล้วเอามาใช้ ใช่ อ่า อ่า ค่ะ เอามาใช้ในบทสนทนา
รู้ข้อมูลหมดเลย ยังครับ อ่า ที่ทนายชัยวัฒน์บอกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะถามอีกทีถามอีกรอบอันนี้เราอยู่บนพื้นฐานว่ามันมีสิ่งเหล่านี้หมดเลยในเว็บของเทศบาล
แต่ทางเทศบาลเนี่ยตกลงแล้วตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าตัวเองได้เปิดอะไรไปบ้างเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าได้คำตอบจากเทศบาล นครนนทบุรีสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุยไปพร้อมกันเลยกับรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีนะคะรองนายกประสิทธิพงศ์ดีวาจินค่ะรองนายกสวัสดีค่ะ

ค่ะ รองนายกคะ จากที่รองนายกเช็คดูแล้วเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยเว็บไซต์ของทางเทศบาลเนี่ยเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ในช่วงที่ผ่านมาจริงหรือเปล่าคะ ผม
ผมยังไม่เคยเห็นข้อมูลอันนี้เลยนะฮะเพิ่งเห็นจากจากคุณน้องที่ที่ผู้เสียหายเมื่อตอนช่วงบ่ายโมงนะครับ
แล้วก็ ก็ให้ประชุมกับชุดไอทีที่ทำเกี่ยวกับไอทีของเราแล้วก็ให้เขาตรวจสอบ นะครับ
ไอทีที่คุยด้วยเนี่ยเป็นไอทีของเทศบาลเองหรือเป็นไอทีที่ไปจ้างบริษัทข้างนอกคะ
อันนี้เป็นไอทีของเป็นพนักงานเทศบาลครับ
เป็นพนักงานประจำเลยใช่ไหมคะ

ท่านนี้ยืนยันตรงกันว่าไม่เคยมีการเปิดเผยตามที่เป็นข่าวเหรอคะ
ครับคือคืออย่างนี้ครับคือข้อมูลที่เราให้ตรวจสอบเนี่ยนะครับมันจะมีแค่ เลขที่บัตรประชาชนนะครับ
คำนำหน้าชื่อมีชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ
ตอนกลางวันที่คุณน้องเอาไปให้ผมดูเนี่ย

ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเยอะอย่างนี้
ตอนนี้ผมก็เลยคุยกับส่วนงานของผมในไอที
ว่าเราคงจะต้องตรวจสอบจริงแล้วว่า

อ่า ทีนี้ ไปครับ วันนี้ก็คุยกันอยู่นานครับ
ข้าราชการห้าหกคนยืนยันว่าไม่เคยมีการเปิดเผย
เหนือไปจากคำนำหน้าชื่อนามสกุล

ถ้าอยากจะได้มากกว่านั้นเนี่ย
เขาจะต้องมาที่เทศบาลเพื่อมาดู
ทีนี้ค่ะตัวนายกเองขออภัย
ตัวรองนายกเองเนี่ยนะคะรองนายกเข้าเว็บไซต์เทศบาลบ่อยแค่ไหนคะ
ก็บ่อยพอสมควรครับพอสมควรฮะ
แล้วเคยคลิกเข้าไปเจอไอ้ตารางแบบนี้บ้างไหมคะ?
ผมในส่วนตัวผมเองผมอายุไม่ถึงเขาไม่เข้า
ไม่ได้เข้าไปดูเนาะ ครับ
ตกลงที่ไม่เคยเห็นแต่ว่าแต่ว่าเอ่อ
ในโครงสร้างของเว็บไซต์เนี่ยก่อนที่เราจะทำเนี่ย
เราก็คุยกันว่าเราเราจะใส่อะไรไป

เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นที่นายกบอกว่านายกก็เข้าก็เข้าเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้เคยเข้าไปในฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับเบี้ยยังชีพ
ผู้สูงอายุเพราะว่านายกอายุไม่ถึงถูกไหมคะ
คือคนที่จะเข้าได้คือจะต้องมีเลขสิบสามหลักของตนเอง
ถ้าคุณจอมขวัญเข้าไปดูเนี่ยจะเห็นว่าว่า
ต้องใช้เลขสิบสามหลักของตนเองเข้าไปเพื่อดู ซึ่ง
คนอื่นไม่ทราบก็เข้าไม่ได้
ซึ่งการใช้เลขสิบสามหลักของบัตรประชาชนเนี่ย
เป็นการใช้เพื่อเข้าไปดูฐานข้อมูลนี้
ตั้งแต่แรกหรือเพิ่งเปลี่ยนหลังเป็นข่าวคะ

ไม่ได้เข้าไปดูข้อมูลของคนอื่น

ซึ่งวิธีการเข้าโดยใช้เลขที่บัตรประชาชนเป็นการใช้เข้าไปเนี่ย
วิธีนี้ใช้เข้าไปตั้งแต่แรก หรือว่าเพิ่งเปลี่ยน

เว็บไซต์ชุดนี้เราใช้มา มานานแล้วฮะหลายปีแล้ว
ซึ่งห้าหกท่านที่เป็นข้าราชการที่ดูเรื่องไอทีเรื่องนี้

ก็คือคำนำหน้าชื่อนามสกุลและเลขที่บัตรประชาชนถูกไหมคะ

ธนาคารสาขาแล้วก็เลขบัญชี

ไม่มีฮะคือ ชื่อบัญชีค่ะ

คือถ้าเขาให้ไว้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่เทศบาล
ท่านคือที่ฉันเช็คเนี่ยคือจะได้เข้าใจตรงกัน
ว่าเราพูดถึงช่วงจังหวะเดียวกันแล้วก็หน้าเว็บเดียวกันหรือเปล่า
คือที่รองนายกบอกค่ะท่าน

คือท่านได้รับรายงานจาก ห้าหก ท่านที่ทำส่วนงานนี้ถูกไหมคะ

เพราะนายกไม่เคยเข้าไปดูตัวเพจนี้เองด้วยตัวท่านเองถูกไหมคะ

ผมไม่มีเลขสิบสามหลักไงฮะผมเข้าไม่ได้
ทีนี้ค่ะท่านถ้าทางเทศบาลยืนยันมาแบบนี้เนี่ย
เท่ากับว่ามันขัดกับที่นักข่าวและตัวผู้เสียหายได้เคยตรวจสอบนะคะ
คือถ้าถามว่าจังหวะณตอนนี้เข้าไปใช้เลขสิบสามหลักไหม

แต่ก่อนหน้านี้ที่เขาสามารถแคปหน้าจอเอาไว้ได้เนี่ย
คือนั่นน่ะสิฮะช่วยส่งมาให้หน่อยเพราะว่า

ผมก็เดาว่าอันนี้เดานะอันนี้เดา
น่าจะมาจากกูเกิลแต่ตอนนี้เนี่ย

มันจะเป็น spider web อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันจะอ่ามันจะเอามาจากตรงไหนเนี่ย

มันเป็นเรื่องเสียหายของของประชาชนที่อยู่ในชุมชนของนครนนท
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเมื่อกลางวันก็คุยกับน้องเขาว่า
หาให้ได้ว่ามาจากไหน
สองพอดีผู้เสียหาย

เข้าใจค่ะช่วยกันเนอะท่าน

เอางี้นะคะถ้าดิฉันเอาตามที่ท่านบอกว่า
เว็บของเทศบาลมีแค่คำนำหน้า
นามสกุลและเลขที่บัตรประชาชน

เลขที่บัตรประชาชนเปิดเผยได้หรือเปล่าคะ
เลขที่บัตรประชาชนเปิดเผยไม่ได้ฮะ เอ่อตกตกลงแล้วมัน
มองว่าเปิดเผยไม่ได้เหรอคะ คืออย่างนี้
คนที่จะเข้าไปดูเนี่ยนะฮะต้องเป็นเจ้าของ
ซึ่งรู้เลขที่บัตรประชาชนของตัวเองอยู่แล้ว

มันก็โชว์เลขเดิมที่เป็นเลขของตัวเอง

อ้าวแล้วถ้าสมมุติเข้าไปเนี่ย

แล้วก็เลขที่บัตรประชาชนของดิฉันเองเหรอคะ?

เป็นทุกคนที่รับเบี้ยยังชีพเหมือนกันเหรอคะ?
เปล่าคุณจอมขวัญก็จะได้เห็นว่า
คุณจอมขวัญมีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพอันนี้ไหม

เท่านั้นนะฮะ

คือเช็คเพื่อดูว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์

คือว่าพอเข้าไปด้วยรหัสบัตรประชาชนของตัวเอง
หน้าที่เข้าไปถึงคือมีคำนำหน้า
ชื่อนามสกุลและเลขที่บัตรประชาชนของดิฉันเหรอคะ

ไม่มีของคนอื่น ที่มาเป็นตารางใช่ไหมคะประชาชนสิบสามหลัก
เอ่อมันจะเป็นตารางฮะมันจะเป็นตาราง
บอกให้รู้ว่ามันน่าจะมีอะไรบ้าง

แต่ว่าถ้าเผื่ออยากได้
แล้วในตารางมีชื่อนามสกุลและเลขที่บัตรประชาชนคนอื่น
ที่ได้สิทธิ์เหมือนกันไหมคะไม่ไม่
ไม่ของตัวเองฮะของตัวเองมีคนเดียว

คืออย่างนี้มันจะมีหัวเรื่องลำดับที่

อ่าลำดับที่แล้วก็เลขที่บัตร
นะฮะแล้วก็คำนำหน้า
นะฮะแล้วก็ชื่อแล้วก็นามสกุล
แล้วก็เลขที่บัญชีนะฮะธนาคารจะมีพวกนี้
แต่ว่า ไอ้ ที่ อ่า เดี๋ยวนะคะ ท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว

ตกลงมีหัวเรื่องอะไรบ้างนะคะ

มีอะไรคะ ข้อมูลมันจะไม่มี
เดี๋ยวมันมี ลำดับที่แล้วมีอะไรต่อคะ อ่า

มีชื่อนะฮะมีชื่อแล้วก็มีนามสกุล
อ่าฮะ

ส่วนไอ้เรื่องไอ้ที่คุณจอมถามจอมจอมขวัญถามว่า
อะไรนะธนาคารเลขที่บัญชี
อะไรพวกนี้ที่ประกอบกับการรับเงินเนี่ย
ถ้าเขาอยากรู้เนี่ยเขาต้องเขาต้องมาที่เทศบาล
เพื่อตรวจสอบว่ามันถูกต้องไหม
ตกลงที่ท่านไล่มาเมื่อสักครู่นี้คือ
ท่านยืนยันว่ามีแค่คำนำหน้าชื่อนำ
อันแค่นั้นแหละฮะมีสองมีสามสี่อันมีแค่นั้นแหละฮะเพราะส่วนใหญ่
ค่ะเข้าใจค่ะ เพราะส่วนใหญ่ผู้สูงอายุก็จะใช้แค่นั้น
ค่ะท่านท่านท่านเรียนลองลองถาม เกินไปกว่าที่เราคุยกันนิดหน่อยนะคะ
คือถ้ามันเป็นอย่างที่ค่ะท่าน
ถ้ามันเป็นอย่างที่ท่านรองนายกบอกดิฉันเนี่ย
คือดิฉันต้องใช้รหัส สิบสาม หลักของตัวเองเข้าไปเพื่อเช็คว่าตัวเองมีสิทธิ์หรือเปล่า
แล้วพอเข้าไปเสร็จแล้วดิฉันก็จะเห็นคำนำหน้า ชื่อนามสกุลของตัวเอง
และเห็นเลขที่บัตรประชาชนของตัวเองด้วยถูกไหมคะ

ไม่เห็นฮะไม่เห็น อ่าแล้ว
หัวแต่ว่าท่านบอกว่ามาเป็นตารางถูกไหมคะ

ทำไมต้องมีเลขที่บัตรประชาชนอีกคะ
ก็ก็มันจะได้ตรงคืออย่างนี้ฮะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นำไปสู่เลขที่บัตรเดียวกัน

มันก็นำไปสู่เลขที่บัตรเดียวกัน

คือเรื่องนี้เดี๋ยวตรวจสอบร่วมกันต่อไป
แต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับเป็นข้อมูลจากทางฝั่งท่านนะคะ
ครับผมผมฝากอีกนิดเดียวได้ไหม

อ่าฮะคือคืออย่างนี้

มันเป็นเรื่องยิ่งกว่าโจรธรรมดา

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบ

ค่ะท่านรองเดี๋ยวยังไงเพิ่มเติมเราคงได้ตามจากข่าวร่วมกันนะคะ

ครับขอบคุณครับ ยินดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ให้คำชี้แจงที่วันนี้คุณเอไป

แต่ว่าเอาตอนนี้หรือเอางี้นับหลังจากเป็นข่าว
นักข่าวลองดูแล้วเนี่ยต้องใช้สิบสามหลักจริง
แต่ก่อนหน้านี้เข้าได้เลยถูกต้องไหมคะ
เอาสุดท้ายเลยอย่างนี้ยังไงต่อ ยังไงต่อเอาสั้นๆเลยทำไงต่อล่ะ ทางนี้ยืนยันแบบนี้อีกทางยืนยันอีกแบบ ก็ ต้องพิสู
กันนะครับแต่เมื่อกี้ผมจะสงสัยนี่คือ เวลา ประชาชนไปตรวจสอบที่เทศบาลเนี่ยที่เขาบอกไปดูอะ ไปดูเนี่ยไปดูข้อมูลที่เทศบาลเนี่ยมัน
เป็นตารางอย่างนี้หรือเปล่าไหม มันเป็นตารางหรือเปล่า มันเป็นมันมีข้อมูลอย่างที่เราคุยกันหรือเปล่าในเทศบาลที่เวลา อย่าโชว์สิอย่าโชว์อุ้ย อุ้ยแบบเสียวแทน อ่า

คือต่อให้ไปดูเทศบาลออกมาเป็นตารางหรือเปล่า

ถ้ามีก็ต้องฝากตรวจสอบนะครับว่า
ข้อมูลเหล่านี้มันหลุดมานะ ครับอืม
แล้วมันเป็นไม่ว่าจะขึ้นเว็บไซต์หรือหลุดมายังไงก็ตามเนี่ย

ท่านก็บอกแล้วไม่มีอย่างที่เราคุยกัน ค่ะค่ะ

ประชาชนเรื่องนี้มันเกิดจากที่เขาถูกหลอกเนี่ย
มันได้ข้อมูลคำว่าเบี้ยสูงอายุ
มาจากกรณีจากที่นี่
เดี๋ยว อันนี้คืออันนี้คือเข้ากระบวนการแล้วเพราะแจ้งความแล้วถูกไหมครับครับ
เดี๋ยวได้พิสูจน์กันว่าตกลงแล้วมันเข้าได้จากแบบไหนกันแน่
แต่อย่างน้อยวันนี้ขอบคุณเพราะจริงแล้วคุณเอและครอบครัวเนี่ย
ตั้งใจเอาเรื่องนี้ไปหาเทศบาลเพื่อจะบอกว่าให้เอาลง
ให้เอาลงซะเพราะกลัวคนอื่นจะโดนด้วย
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เวลาของเราแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันทุกวันศุกร์มาหกโมงสี่สิบนะคะ